เราก็รายงานเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมไปใช่ไหม
คือหลายพื้นที่น้ำค่อยลดลง
แต่ทีนี้ค่ะคือปัญหาระดับน้ำมันยังไม่ได้คลี่คลายซะทีเดียว
คราวนี้ในพื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
คือชาวบ้านเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ไก่ที่ฉันเลี้ยงไว้เนี่ยโดนคนมาขโมยไปหมดเลย
แต่ท้ายที่สุดฉันก็หาวิธีการนะเอารถติดกล้องหน้ารถ
แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ปรากฏจับภาพได้ด้วยนะคุณทัศนัย
มากันเนี่ยหกเจ็ดคนนะคะ
มาตีเป็ดตีไก่แล้วก็เอาใส่กระสอบไปเลยนะคะ
นี่ พอไปถึงเนี่ยก็แปลกใจสิโอ้โห
ฉันไปเจอขนเป็ดขนไก่มันร่วงอยู่ตรงนั้น
โดยนางมัธุรินงิ้วจักรชาวบ้านหนองปลาน้อย
ที่ตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองสกลนคร
หยิบเศษพวกซากขนเป็ดขนไก่ให้กับนักข่าวของเราดู
บอกว่าเนี่ยเป็นที่นาท้ายหมู่บ้าน
จุดตรงนี้แหละคนร้ายมากัน
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาขโมยเป็ดไก่ที่ฉันเลี้ยงไว้หายไปหมดเลย
นี่นักข่าวเชื่อไหมมันเกิดเหตุการณ์กลางวันแสกเลย
เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าบ้านอยู่ห่างจาก

แล้วช่วงที่ผ่านมาเจออิทธิพลของโพดุล
แล้วก็ไปพัดเจ้าคอกเป็ดคอกไก่เนี่ยพังเสียหายหมดเลย
เป็ดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้ก็ไม่มีที่อยู่ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันท่วมก็เลยมารวมอยู่ที่เดียวกัน
คิดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
เพราะว่ามันเหมือนกับค่อยมาเอาจนเป็ดไก่จะหมดคอกอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้คุณมัธุรินไม่รู้จะทำยังไง

เลยคิดวิธีเอ๊ะฉันเอารถฉันมาจอด
ติดกล้องไว้หน้ารถดีกว่าจะได้ดูว่าคนร้ายเนี่ยมันจะมาขโมยอีกไหม
ปรากฏว่าเห็นเป็นเหมือนกับผู้หญิงสองคน
แล้วก็เป็นผู้ชายอีกห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะ

แล้วหลังจากนั้นผู้ชายสองคนเอาไม้ไปไล่ตีเป็ดไล่ตีไก่
เสร็จแล้วคนร้ายที่บอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
ก็จับเป็ดจับไก่ใส่กระสอบขี่รถหนีไปเลยค่ะ

คือไปแจ้งความที่สพเมืองสกลนครดูสิ
เห็นชัดมากอะ เออทีนี้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ยกแก๊งเลยนะคะ ชัดมากชัดมาก
คนที่บอกว่าเป็นผู้ชายห้าคนจริง
ส่วนอีกสองคนที่บอกเป็นผู้หญิงจริงเขาเป็นสาวประเภทสอง
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเร่งสอบปากคำจะขยายผลว่า
คนร้ายแก๊งนี้นอกจากมาก่อเหตุในพื้นที่ของคุณมัทุรินแล้วเนี่ย
ไปก่อเหตุที่อื่นอีกหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคดีลักทรัพย์เกิดขึ้นเยอะ
ทีนี้ตำรวจก็บอกด้วยนะคะอยากให้ประชาชนช่วยกันสอดส่อง
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยช่วงนี้หลายพื้นที่พอเจอน้ำท่วม
คนร้ายคนที่มันคิดไม่ดีก็จะเอาจังหวะนี้
ซ้ำเติมพี่น้องมาขโมยข้าวของอีกนะคะ